สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้าค่ะพูดถึงจักรยานยนต์รับจ้างนี่ถือว่าเป็น
ทางเลือกที่สะดวกสำหรับคนกรุงมากนะคะแต่ขณะเดียวกันปัญหาก็เยอะ

มีปัญหาเกิดเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะคุณชูวิท

ไปวางพวงหลีด วินมอเตอร์ไซค์นะฮะคุณนิวครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะครับ
ปัญหาของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ถ้าเป็นเมืองเล็กคงไม่มีปัญหามึง

ทีนี้ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาคุณภาพ
การใช้ชีวิตของคนเมืองใหญ่

เมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่ไหม
เมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาภูเก็ตใช่ไหม
ปัญหาต่างเหล่านี้มาจากเรื่องอะไรครับ

ท่านผู้ชมที่ใช้ชีวิตอยู่ตามต่างจังหวัด
ซึ่งมีคุณภาพชีวิตดีอากาศดี
เรื่องวินมอเตอร์ไซค์เรื่องแก๊ปวงแก๊ปไบท์

แต่เพราะปัญหาที่เราพบเป็นปัญหาของคนเมืองใหญ่
การเดินทางย่อมเป็นปัญหาปัญหาหนึ่ง

รถติดคนก็เลือกใช้มอเตอร์ไซค์กัน
เรามีเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เพื่ออะไรล่ะครับ
เพราะรถมันติด ถูกไหมครับความสะดวกรวดเร็ว
ถ้ามันไม่ติดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา
แต่เนื่องจากวินมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้น
ทั่วไปจากเมืองใหญ่

นี่คือปัญหาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
เพราะวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คุณรู้ไหมในกรุงเทพมีกี่คัน

ลงทะเบียนถูกต้องของกรมการขนส่งทางบก
ทีนี้เราก็ต้องคุยก่อนนะคุณนิวนะ
คุณนั่งมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าวินมอไซค์หรือเปล่า
ใช้บริการอยู่ประจำนะจากที่บ้านมาที่ทำงาน

ผมก็ยังใช้เลยบางทีลงจากรถขึ้นไปวิ่ง

แต่ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่า
ความถูกต้องของกฎหมาย
คือถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ถูกต้องนี่เขาต้องมีอะไร
เสื้อวินมีหมายเลขมีทะเบียน
มีรถป้ายทะเบียน

ทีนี้ไอ้ปัญหาที่หนักเลยเนี่ย
ที่เขามาประท้วงประท้วงกันวินเนี่ย
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นเพราะไม่ช้าก็เร็ว

เป็นปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะด้วยนะคะ

เพราะว่าเมื่อเรียกอย่างนี้มันก็สะดวก
แค่ผมเอาโทรศัพท์มือถือ

ผมไม่ต้องไปที่วินเขาอาจจะมารับ
ทีนี้ถามว่าตรงนี้เนี่ยผิดไหม
ก็คงจะผิดครับคือเมืองไทยเนี่ย

จริงเป็นผู้นำของเรื่องเกี่ยวกับ
เขาเรียกฝรั่งเขาเรียกแท็กซี่มอเตอร์ไซค์
แต่ก่อนที่ไหนก็ไม่มีนะครับในโลกเนี่ย
มีประเทศมีกรุงเทพนี่แหละครับ

มันเข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี

เดี๋ยวนี้คุณนิวคงไม่ไปเดินช้อปปิ้งให้มาก

เช่นกันครับอันนี้ท่านผู้ชมที่ไม่ไม่ทราบ
ก็จะต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่

คนขับเป็นคนไหนข้อมูลเป็นใคร

มีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ด้วยบริการเป็นยังไงดีหรือเปล่า

มุมของคุณนิวคือพูดถึงผู้ใช้บริการ
ซึ่งเรียกง่ายไม่ต้องไปที่หน้าวิน
อาจจะไม่มีวินเสียด้วยซ้ำ นะ อ่าเขาเรียกมาก็คือเรียกง่ายสะดวกนะมีการผ่านแอปง่ายเร็วรู้ ค่าโดยสารล่วงหน้าจะจ่ายเงินสดก็ได้เครดิตก็ได้หรือจะจ่ายผ่านบาร์โค้ดแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้น่ากลัวค่ะ ต้องเรียก เขามา ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของคนที่เขามีวิน

คนที่เขามีวินอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ค่าวินนี่ไม่ใช่ถูกนะเอานี่ก่อน

ต้องมีการลงทะเบียนมีการเสียค่าเสื้อวิน

คือก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการถูกกฎหมายของประเทศไทยเนี่ย
มันก็ต้องเริ่มต้นจากอยากจะบริเวณนี้
เขามีความที่ต้องการวินมอเตอร์ไซค์
ก็ต้องไปรวมตัวกันไปยื่นขอที่เขต
ทำให้ถูกต้องต้องมีเสื้อมีเบอร์
เขตนั้นเขาคงจะไม่ได้เรียก

แต่มันก็จะมีคน ควบคุม ความต้องการ ของรถที่ใช้บริการ
สมมุติแล้วกันว่าถ้าเกิดมีคนที่ขับวินมอเตอร์ไซค์เยอะเกินไป

นี้ทีนี้อัตราเนี่ยมันมาอย่างนี้ในซอยธรรมดา
เนี่ยนะฮะที่คนไม่เยอะนะเขาก็คิดเนี่ยประมาณ
ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น อันนี้คือเป็นการจ่ายครั้งเดียวอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับใครจะไปมีปัญญาจ่ายครับบางที๘๐๐๐

ก็หมายความว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยคุณสามารถผ่อนได้ ห้าพัน แปดพัน ก็แล้วแต่แต่ให้จบในจำนวนนี้ อัตราเป็นตามนี้
ก็คือในซอยนะคืออัตรานี้ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่อัตราที่จ่ายเงินสด
ไม่ใช่หรือไม่ใช่อัตราที่เป็นรายลักษณอักษร
ว่าต้องมีแต่มันเป็นการควบคุมกัน
ไม่ใช่ต้องไปจ่ายให้เขตเขตเขาก็ไม่เกี่ยว
แต่อันนี้เป็นการควบคุมกันของวินกันเอง
ในบริเวณที่ณที่ตั้ง
เหตุที่ต้องมีก็เพราะว่าเพื่อจะควบคุมปริมาณของรถ
กับผู้ใช้บริการให้มันพอสมควรกัน
ถ้าเกิดวินนั้นไปอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟล่ะ

อย่างผมยกตัวอย่างอย่างหน้าปากซอยสุขุมวิทย์อย่างนี้
ที่มีโรงแรมที่มีคนใช้เยอะ
ยกตัวอย่างเช่นซอยยี่สิบสี่มีทั้งสถานีพร้อมพงศ์
ตรงนั้นกลายเป็นถึงห้าแสนเลย
จะได้เสื้อวินจะได้คิวมาขับรถ
แสนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาไปจ่ายเงินสดห้าแสนนะครับ

ไปอาจจะเพราะว่าคุณมีรายได้แล้วไง
คุณมีรายได้จากการที่มีคู่มาใช้บริการเยอะ
คุณก็ต้องจ่ายเยอะนะฮะ
ทีนี้ความเข้าใจของวินมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเข้าใจว่า
เขาทำถูกกฎหมายการทำถูกกฎหมาย
มีเสื้อวินมีทะเบียนรถมีอะไรสาธารณะ

ไม่ต้องต้องใส่เสื้อวินไหมไม่ต้อง

แล้วต้องจำตัวต้องมีเสื้อวินต้องมีอะไร
คือไม่ต้องอะไรสักอย่างแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า
อันนี้คือความสะดวกสบายของคนเมืองใหญ่
ที่ใช้มือถือคนรุ่นใหม่ไม่ไปนั่งมองหรอก
วินอยู่ไหนอะไรยังไงใช้ตัวนี้กดเลย
วินมอเตอร์ไซค์มารับตรงจุดที่เรากดเลย

มันเป็นปัญหาที่ว่าทางการต้องรีบแก้ไขโดยด่วน
เพราะไม่งั้นผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์คือวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย
เนี่ย ที่เขาทำถูกต้องเนี่ย ที่เขาทำถูกต้องเป็น
แล้วเขาไปจ่ายค่าอัตราเนี่ยนะ
การจ่ายค่าอัตรานี้ก็จะเป็นปัญหาอีกว่า

ไอ้นี่สะดวกกว่าแต่อย่างไรก็ดี
เท่าที่ผมคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ต่างเหล่านี้นะ
ใช้เวลาของผมเนี่ยไปคุยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธกัน
แอปนะมันอาจจะมีแอปที่ใช้แอปวินมอเตอร์ไซค์ไทย
ถ้าเกิดเขาใช้เขาก็พร้อม
ที่จะเข้าไปสู่การใช้บริการสมัยใหม่
แต่ว่าให้มีความเสมอภาคไม่มีความเท่าเทียมกัน
ซึ่งเรื่องนี้เขาเป็นคนจัดการเองไม่ได้
ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการคมนาคมเนี่ยนะคะ ใช่
ต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือหน่วยงานของรัฐ ขอโทษครับ
เข้ามาจัดการแก้ไขโดยด่วนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะบานปลาย
แต่ยังมีเรื่องของการรับส่งของได้แต่มันก็ยังมีคนที่ใช้บริการอยู่บ้างไง
ใช่ครับคุณนิวพูดถูกการรับส่งของเนี่ยไม่มีปัญหา
เพราะว่ามันไม่มีตัวตนนะเพราะถ้าเกิดไปขี่เนี่ย
ทางวินมอเตอร์ไซค์เขาเห็นเขาก็จะตามไป
เกิดการชกต่อยเกิดการทะเลาะวิวาดกันไม่จบไม่สิ้น
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าเขาทำอย่างนั้นเนี่ย
ก็เพราะว่าเขาปกป้องในสิ่งที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมาย
เขาพูดว่าอย่างนั้นซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับ
แต่มาพร้อมเทคโนโลยีพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
เทคโนโลยีต่างเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้

มันก็ต้องเกิดขึ้นอีกเช่นเดียวกับเรื่องของอูเบอร์
จำได้ไหมครับเรื่องเท็กซี่ที่มีการทะเลาะวิวาดกัน
ตามเมืองใหญ่หรือเมืองฝั่งพัทยาอย่างนี้
และภูเก็ตที่ไม่ให้รถอูเบอร์เข้ามา
อย่างไรก็ดีครับปัญหานี้เป็นปัญหาของคนเมืองใหญ่

เบรกหน้าผมก็จะต้องพูดปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
ซึ่งยังแม้ว่าสารพิพากษาไปแล้วคือตลาดที่ป้าทุบรถเนี่ยนะ
แม้จะจบไปแล้วแต่มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับ
มองเห็นปัญหาเกิดขึ้น
สักครู่เดียวกลับมาตีแสกหน้ากันค่ะ

ไบท์วินมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ปัญหาของเมืองใหญ่คือเรื่องของที่อยู่อาศัย

เรื่องตลาดของป้าทุบรถนี่ที่ถนนศรีนครินเนี่ย
ก็ต้องทราบก่อนว่าเมื่อสารปกครองนะฮะ
กลางลงคำพิพากษาแล้วว่าให้ลื้อนะครับ
ก็คงจะมีการอุทธรณ์ตามขั้นตอน
อุทธรณ์ก็อุทธรณ์เป็นสองส่วนคือส่วนของค่าเสียหาย
ซึ่งผมคิดและรวมแล้วประมาณสองล้านบาท
กับการลื้อตลาดทั้งห้าแห่ง
ผมถามจริงตรงนี้อาจจะเป็นทางออกหรือไม่
ปัญหาของคนเมืองใหญ่มันมีความเจริญเติบโต
ทีนี้เอาล่ะผมจะแบ่งให้เป็นสองมุมมองนะฮะ
มุมมองแรกมุมมองของการที่ว่า
ป้าทั้งสามไปซื้อที่ดินมา

ผมกลับจากสหรัฐอเมริกามาผมก็ไปอยู่แถบนั้น

บริเวณนั้นคือหมู่บ้านเสรี
เนี่ยก็คงจะไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้
ผมถามว่าศรีนครินเนี่ยเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
มีศูนย์การค้าด้วยหรือ
มีศูนย์การค้าอะไรในทุกวันนี้
เสรีมาร์เก็ตก็เยอะมีซีคอน

ความเจริญของบ้านเมืองของพื้นที่
ถ้าเราคงที่พักอาศัยไว้
โดยลักษณะของการคงของการพักอาศัยอยู่โดยตลอด

คุณรู้จักถนนสุธิศาลไหมครับ?
เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นที่รู้จัก
แล้วก็มีการจราจรคับข้างแล้ว
มีบ้านเรือนมีที่พักอาศัยมากมายเลยค่ะ

ถนนต่างเหล่านี้คุณทราบไหมครับ

ถนนต่างเหล่านี้ก็คือถนนที่พักอาศัย
ก็คือจัดไว้สำหรับการสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย
ไม่ได้สำหรับการทำการค้าทำพาณิชย์
ใช่ครับเป็นที่พักอาศัยโดยทั้งสิ้นนะครับ

ถนนต่างเหล่านี้เป็นที่พักอาศัยหรือไม่
ตอนนี้การค้ามาเยอะเลยค่ะศูนย์การค้าการคมนาคมต่าง
นั่นคือความเจริญของบ้านเมืองซึ่งที่ดินมีจำกัด
การที่มีที่ดินจำกัดไม่สามารถผลิตที่ดินเพิ่มขึ้นได้อีก
ทรัพยากรนี้ก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่า
การใช้อย่างคุ้มค่าเนี่ยบางครั้งก็ต้อง

การผ่อนปลนของเมืองใหญ่เนี่ยว่าเคยเดิมเป็นที่พักอาศัย
ต่อมาก็มีการสร้างเป็นศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า
หรือว่าไม่ได้ใช้เป็นพักอาศัยแล้ว
ยกตัวอย่างเช่นถนนที่ผมพูดต่างเหล่านี้
ทีนี้เรามาดูที่ถนนศรีนคริน
ทีนี้ทางศาลปกครองเนี่ยดูโดยการใช้กฎหมาย
ของการจัดสรรที่ดินซึ่งขึ้นอยู่กับกรมที่ดิน

การจัดสรรที่ดินโดยมีวัตถุประสงค์เป็นการพักอาศัย
ทีนี้เรามาดูของกอทมบ้าง
ทางกอทมดูจากกฎหมายควบคุมอาคาร

ผังเมืองของปัจจุบันนี้ก็คงไม่เหมือนผังเมืองเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วถูกไหมครับ

เพราะความเจริญเติบโตของพื้นที่ของบ้านเมืองนี้เพิ่มมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงผังเมืองสีผังเมือง
หรือว่าการเจริญเติบโตของเมืองก็ไปในทิศทางที่
ผู้พักอาศัยนี่ก็ต้องเขยิบออกไปล่ะครับ

ถ้าผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟังที่สี่ถนนนี้แล้ว
ผมยกตัวอย่างถนนสุขุมวิทย์ได้อีก
ถนนสุขุมวิทย์นี่ถ้าเกิดอย่างนั้นถนนสุขุมวิทยังเหมือนเดิม
ปีที่แล้วถนนเพลินจิตก็คงจะเงียบสงบเหมือนเดิม
เป็นที่พักอาศัยในปัจจุบันนี้ แทบจะหาที่พักอาศัยไม่ได้แล้ว
ยังมีสวนสาธารณะดีอยู่แถวนั้นอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ครับ
ทีนี้ในซอยเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ในซอยอีกเรื่องแต่ที่ถนนใหญ่ก็คงจะจบกัน
เพราะฉะนั้นถ้าศาลตีความอย่างเคร่งครัด
ถ้าสารตีความอย่างเคร่งคัดก็หมายความว่าเคร่งคัดว่าเดิมเป็นอะไร
ระบุเป็นอะไรวัตถุประสงค์เป็นที่พักอาศัยก็ยังเป็นที่พักอาศัย

เพราะว่ายึดว่านี่คือที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับการค้าการเปิดตลาดก็ต้องผิด
ใช่ครับเพราะว่าตีกันคนละด้านด้านทางกรทมนี่เขาคิดถึงเรื่องผังเมือง
เพราะฉะนั้นถ้าผังเมืองในบริเวณนี้มีการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นเขาก็ให้ เขาก็ให้
สร้างเป็นตลาดสร้างเป็นอาคารพาณิชย์สร้างเป็นห้างสรรพสินค้าสร้างเป็นศูนย์การค้า เห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่สำคัญผมเคยใช้ชีวิตอยู่ ที่สหรัฐอเมริกา
แค่ระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ยบางเมืองนี่ถึงขนาดเปลี่ยนไปเลยนะฮะสมัยที่ผมอยู่ที่
นิวยอร์กเนี่ย บริเวณนั้นเนี่ย ที่เรียกว่าถนน forty-second ถนน สี่สิบสอง ที่เรียกว่า Times Square มีความเป็นสกปรกเลอะเทอะมากมีการขายยาเสพติดมีไอ้นู่นไอ้นี่นะฮะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีสถานที่ที่เป็นอโคจรอยู่เยอะเป็นสถานที่ที่มีขายพวกภาพโป๊หนังสือโป๊อะไรต่างๆเต็มไปหมดในบริเวณนั้น นะผมทำมาหากินก็อยู่ในบริเวณนั้น คือเรียกว่าถนนสี่สิบ ค่ะ
อยู่ใจกลางนิวยอร์กเลยแต่ปรากฏว่าเมื่อผมไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าบริเวณนั้นหายไปหมดเลยครับ
จะมีความเจริญไหมต้องเข้าใจครับว่าป้าทั้งสามนั้นมีความสงบสุขในที่พักอาศัยของตัวเองนะ

คิดถึงตัวที่ดินที่อยู่รอบข้างบ้าน

ก็มีคนบวกมูลค่าโอ้โหมูลค่าของป้าที่อยู่เนี่ย

มันเป็นไม่สิบเป็นร้อยล้านแล้วล่ะครับ
แต่ก็ต้องอย่างว่าล่ะครับเมื่อเขาซื้อที่ดินแปลงนี้มาอย่างที่ศาล
ท่านมองว่าเป็นการพักอาศัย

เป็นการพักอาศัยก็ยังคงพื้นที่พักอาศัยอยู่
อันนี้คือปัญหาของคนเมืองใหญ่
อีกเรื่องหนึ่งก่อนจบผมแถมให้

เมื่อตกเป็นเป้าอยู่ในสปอร์ตไลท์นะฮะ
วิธีการต่อสู้ของคุณสันทนะเนี่ยจะ

เพราะคุณสันนะไปออกตัวในช่วงที่
ทางตำรวจเข้าไปกวาดล้างเรื่องเครื่องสำอาง
ที่เครื่องสำอางเนี่ยปรากฏว่าคุณสันทนาแกออกไปในช่วงนั้น

แกมีลักษณะเหมือนกับเสียงดัง
มีลักษณะเหมือนกับว่าแกต้องใช้สื่อ

และลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้ตำรวจ
เหมือนเพ่งเล็งไหมคะ?

คุณพ่อนะซึ่งซึ่งจริงเนี่ย

ในการที่ว่าให้ผู้ต้องสงสัย

แต่เนื่องจากว่ากฎหมายไทยมันก็มี
พ่อกับแม่สามีภรรยา
อันนี้พ่อก็ถูกหมายเรียก
ก็ออกมาแล้วมาเรียกร้องความเป็นธรรม

เพราะว่าการตั้งข้อหา

ถูกต้องครับดังนั้นก็จะมีการ

เพราะมีการพาดพิงยุ่งเหยิงไปถึงพยานหรือเปล่า
ทางตำรวจเขาบอกถ้ามีการทำแบบนั้นเขาไม่ยอม
ถามว่าตำรวจทำตามกฎหมายไหม

ตามกฎหมายไม่ผิดอะไร

ท่านก็อาจจะมาแสดงบทบาทอย่างที่ท่านจะคุ้นเคย

ทุกอย่างก็ต้องอยู่ภายใต้กระบวนการของกฎหมาย

ทั้งเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์ถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดพื้นที่อื่น
อาจจะต้องเอาเป็นบทเรียนอย่างไรก็แล้วแต่
เราจะมาตีแสกหน้าเพื่อหาความรู้กันแบบนี้กันทุกวันนะคะ
วันนี้หมดเวลาลากันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ